ดูเรื่องของฟ้าฝนแล้วก็ภัยพิบัติต่างหน่อยนะฮะ

อย่างที่น่านเนี่ยที่บ้านห้วยขาบที่อำเภอบ่อเกลือ
ที่ดินโครนถล่มลงมาหลังจากฝนตกหนัก

มีครอบครัวหนึ่งเสียชีวิตถึงแปดศพ
ตอนนี้กำลังกู้ภัยเยียวยากันอยู่
แต่แน่นอนว่าในพื้นที่อยู่ไม่ได้แล้ว
เขาไม่กล้ากลับไปกลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอะค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าสภาพทั้งหมดในพื้นที่เนี่ย

กรมอุทยานก็ต้องเข้ามาช่วยด้วย
ทางจังหวัดกำลังดำเนินการอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ความคืบหน้าหลังจากเกิดเหตุดินโครนถล่ม
ที่บ้านห้วยขาบอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน

เจ้าหน้าที่ที่ยังเป็นห่วงก็คือเรื่องความปลอดภัยของชาวบ้าน
ถ้าจะกลับเข้าไปอยู่ที่ชุมชนบ้านห้วยขาบ
คือส่วนใหญ่ก็ยังกังวลเรื่องของทรัพย์สิน
พื้นที่การเกษตรแล้วก็สัตว์เลี้ยง
อยากจะเข้าไปดูอยากจะเข้าไปอยู่ในพื้นที่
แต่ก็อีกส่วนมากที่ก็ไม่กล้าเข้าไปอยู่นะครับ
นายปรีชาสมชัยในอำเภอบ่อเกลือ

บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ว่า
ดินโครนมันจะถล่มลงมาเพิ่มหรือไม่
จึงประสานขอกำลังพลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
แล้วก็ทหารจากมณฑนทหารบกที่๓๑
ให้มาช่วยชาวบ้านห้วยขาบนะครับ
ด้วยการจะให้ส่งตัวแทนบ้านละหนึ่งคน
เพื่อเข้าไปดูที่บ้านคุณเขียนมาสอน

เพื่อจะมีทรัพย์สินข้าวของที่ยังพอจะเก็บออกมาได้
หรือบ้านที่ไม่ได้เสียหายไม่ได้ถูกดินโครนถล่มก็มีอยู่

ไปเอาสิ่งของมีค่าเอาสิ่งของที่คิดว่าเอาออกมาได้

แล้วหลังจากนี้จะไม่อนุญาตให้ใครเข้าออกในพื้นที่อีกแล้ว

แผนต่อจากนี้ไปหลังจากประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ศูนย์ปฏิบัติการชั่วคราวเนี่ยจะตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านสวา
โดยได้ข้อสรุปว่าจะให้ชาวชุมชนบ้านห้วยขาบ
ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงที่วัดพระธาตุดวงคุ้ม
หรือวัดบ้านสวากับโบสถ์คริสเตียน
เบื้องต้นจะต้องอยู่ประมาณสามเดือน
เพื่อรอให้หมดหน้าฝนก่อนหรือว่าจนกว่ากรมอุทยาน
ธรณีวิทยาค้นพบพื้นที่อาศัยแห่งใหม่ให้ก่อน
จึงจะเริ่มให้ชาวบ้านไปจัดสรรพื้นที่แห่งใหม่กัน
ในอำเภอบ่อเกลือและพันเอกรุษมนตรีจินเสน
จะไม่ให้ชาวบ้านกลับไปอยู่ที่เดิมอีกนะครับ
เพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดเนินเขานะฮะ
มีโอกาสที่จะถูกดินโครนถล่มได้อีก
กังวลว่าตรงนี้ คงจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ก็จะประสงค์อยากจะย้ายบ้าน
ทางราชการบางส่วนก็เสนอให้เฉพาะจุดที่เสี่ยงจริงซึ่งมีประมาณสิบกว่าหลัง
แต่ชาวบ้านเนี่ย มีต้องการที่จะขยับหมู่บ้านขึ้นไปข้างบน
ซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณสักร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัย
ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องต้องใช้ความละเอียดรอบครอบนะครับ
ซึ่งเมื่อวานทาง ผู้แทนรัฐบาลนะครับท่านรัฐมนตรีมหาทัยท่านก็ได้มาดูสถานที่ดูอะไรต่างแล้วนะครับ
อันนี้ทางราชการก็จะไป ไปดูความเป็นไปได้ดูจุดต่างนะครับ
ทางด้านของชาวชุมชนบ้านห้วยขาบนะคะ อย่างนายจิระใจปิงอายุ สี่สิบสาม ปีก็บอกว่าก็พอใจนะคะ
กับสิ่งที่ทางกรมอุทยานเข้ามาดูแลทั้งในเรื่องของอาหารการกินการปฐมพยาบาลเบื้องต้นยามเจ็บไข้ได้ป่วย
แล้วก็ดีใจที่สุดก็คือที่ทางกรมอุทยานยืนยันจะหาที่อยู่ที่ใหม่ให้
เพราะว่าทางตัวเองกับคนอื่นในชุมชนเนี่ยคือเขากลัวแล้วล่ะไม่กล้ากลับไปอยู่ที่เดิมกลัวว่าดินโครนจะถล่มลงมาอีกนะคะ
คือมีข้อมูลว่าพื้นที่อาศัยแห่งใหม่ของชาวบ้านห้วยขาบเนี่ยค่ะอาจจะอยู่ห่างจากจุดเดิมไปสักประมาณสองร้อยเมตร
เพราะว่าต้องมีการสำรวจองค์ประกอบอื่นด้วยนะคะเช่นถ้าจะสร้างเป็นชุมชนก็จะต้องมีที่ทำกิน
ต้องอยู่ใกล้ลำทานจะได้มีน้ำดื่มน้ำใช้ไม่อย่างนั้นชาวบ้านก็ลำบากกว่าเดิมอะค่ะ
ย้ายไปก็ต้องไม่ลำบากนะคะ ก็ยังไม่สรุปนะคะว่าจุดที่ชุมชนแห่งใหม่จะได้เนี่ยคือเป็นจุดไหนยังไงนะคะ
เพราะว่าพื้นที่ไม่ใหญ่มากอาจจะไม่เพียงพอกับการสร้างชุมชนชาวบ้านเขาอยากอยู่ด้วยกันให้แบบให้ครบทั้งหมดอะค่ะ
ครอบครัวคืออยากจะอยู่รวมกันไม่อยากจะแยก
คือถ้าวันไหนสภาพอากาศเป็นใจฝนไม่ตกเนี่ยทหารจากมณฑนทหารบกที่สามสิบแปดเขาจะช่วย
จะไปลาดตระเวนดูให้หาจุดที่เหมาะสมให้
แล้วก็จะไปคุยไปหารือกับนักธรณีวิทยาไปหารือกับกรมอุทยานนะคะ
เพื่อให้ชาวบ้านมีที่อยู่ที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่บุกลุกป่าสงวนด้วย
แต่สภาพพื้นที่ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะเมื่อสักครู่นี้โดยเฉพาะภาพมุมกว้างอะ

เรื่องการปรับพื้นที่บ้านห้วยขาบเนี่ยนะฮะ

จะเปลี่ยนที่ดินให้เป็นแปลงนาทำการเกษตรของชาวบ้าน
ระยะยาวทางกรมอุทยานจะออกโฉนดเอกสารสิทธิ์ให้นะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการอาศัยแบบบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
เหมือนกับพื้นที่บ้านห้วยขาบเดิมนะครับ
ขณะที่พื้นที่ป่าในเขตอำเภอบ่อเกลือ
อยู่ภายใต้การดูแลของกรมอุทยานมีอยู่ทั้งหมด ห้าแสนเจ็ดหมื่น ไร่
แต่ในพื้นที่ทั้งหมดมีที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์
อันนี้เป็นเอกสารสิทธิ์เรื่องที่ทำกินนะครับ
แต่ที่เห็นชาวบ้านมาอาศัยกันอยู่เนี่ยหลายคนเอาแล้วมาอยู่กันได้ยังไงที่อุทยานแล้วไม่มีเอกสารสิท
ก็เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มีการแบ่งเขตพื้นที่ป่านะครับ
ทำให้ชาวบ้านในรุ่นแรกหลายสิบปีมาแล้ว
เขาก็มาตั้งหลักปรักฐานอยู่กันก่อนแล้วไง

ปัจจุบันมีการคืนพื้นที่ป่ามีการแบ่งเขตกันใหม่นะครับ
แต่ตามประกาศคำสั่งของคศที่ หกสิบหกทับสองห้าห้า
ก็อนุญาตให้ชาวไทยภูเขาที่อาศัยที่ดินทำกินมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
สามารถพักอาศัยอยู่ต่อไปได้
ให้กรมอุทยานเนี่ยผ่อนปลน
ให้อยู่ในลักษณะเป็นที่ทำกินและที่อยู่อาศัย

แต่ตอนนี้มันอยู่ไม่ได้ด้วยสภาพภัยพิบัติ

อันนี้มันจะอยู่นอกจากกฎยกเว้นของคอสชแล้วว่า

ถ้าไปอยู่จุดอื่นก็ต้องให้กรมอุทยานเขาอนุญาต

แล้วก็จะบุกรุกพื้นที่อุทยานซ้ำหรือเปล่าอย่างนี้ด้วยไง